เรื่องนี้ที่คุณขวัญเกริ่นเอาไว้ครับ

รูปปั้นครูกายแก้วรูปปั้นเบอร์เริ่มเลยที่ตั้งอยู่บริเวณแถว
กำลังขนย้ายไปติดใต้สะพาน
ตรงแถวแยกลาดพร้าวรัชดาตรงจุดนั้นนะครับ

คนพูดถึงครูกายแก้วกันเยอะมากอยู่ช่วงหนึ่ง
ล่าสุดนี่ฮะที่ลูกศรสีแดงจิ้มเอาไว้ชี้เอาไว้
มีรูปปั้นจิ้งจอกเก้าหางเป็นนางพญา

มาตั้งไว้บริเวณพื้นที่ใกล้กับครูกายแก้วเลยครับ

แล้วเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับความมีเสน่ห์
ความลุ่มหลงอะไร ต่างๆ เหล่านี้ เพราะว่า จิ้งจอกเก้าหาง

บางคนก็จะเห็นจากในการ์ตูนก็มีเหมือนกัน ใช่ค่ะ

รูปปั้นจิ้งจอกเก้าหางเป็นนางพญา
ผู้หญิงสวยเลยแล้วมีหางจิ้งจอกออกมาเนี่ยเก้าหาง
บริเวณสารครูกายแก้วที่บริเวณแยกรัชดาลาดพร้าว

เห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยมีอาจารย์หน่อยพลิกฟ้า
ผู้สืบทอดครูกายแก้วจากผู้เป็นพ่อคืออาจารย์สุชาติ
เป็นผู้ทำพิธีเบิกเนธด้วยนะครับ
แต่ยังไม่ได้มีการเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปกราบไหว้บูชา
ซึ่งเดี๋ยวคงต้องรอติดตามว่าทางอาจารย์หน่อยพลิกฟ้าเนี่ย

เพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าเอามาตั้งตรงนี้เลยเหรอ
แล้วคือโอเคใช่ไหม ทำไมถึงเอามาตั้งตรงนี้ล่ะ
สำหรับจิ้งจอกเก้าหางตามความเชื่อเนี่ยนะครับ
อย่างที่บอกว่าเขาเชื่อกันว่าถ้าใครนับถือบูชา
จะทำให้มีเมตตามหาเสน่ห์กับเพศตรงข้าม

คนที่เห็นก็จะรักชอบและเอ็นดู
ซึ่งจิงจอกจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยเป็นปีศาจในเทพปกรณัม
อิทธิพลในแถบอินเดียจีนและญี่ปุ่น
ในขณะที่ทางด้านของพระพยอมครับ

ท่านออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้ด้วยนะ

การจะไปเคารพกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่าง
ต้องมีสติต้องมีเหตุและผล
เดี๋ยวลองฟังท่านเพิ่มเติมสักหน่อยฮะ อีก ญาติโยม เราต้องนับถือความเป็นประเสริฐของความเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่ดีที่สุดเป็นพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย หรือเป็นพระเยซูเป็นพระนาบีเขาเรียกมนุษย์ประ
ดเป็นศาสดาจิ้งจกไม่เคยเป็นศาสดา ทำไมเอามาไหว้ เอามากราบ ยังไงก็แค่บอกจิ้งจกทัก พอให้เตือนแต่เอามากราบไหว้จิ้งจกนี่

นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งจากทางพระเด็จพระคุณเจ้าพระพยอมนะฮะ

แต่อย่างไรก็ตามทุกความเชื่อทุกความศรัทธา
อย่าลืมต้องมีสติมีเหตุและผลด้วยนะครับ